คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสิน

โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาทีแล้วรับโบนัสหลังตู้กลับบ้านไปเลยครับ
ซึ่งภายในตู้โบนัสนั้นจะมีเงินโบนัสหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้ ห้าพันบาทสองตู้
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้นะยายมีแต่ได้กับได้กลับบ้านขอให้โชคดีนะครับคุณยาย

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องความรู้ระดับชั้นปสองครับ
พวกหนูจะเป็นเด็กดี เพื่อให้ยายมาอยู่กับพวกหนูนานๆ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สีของเนื้อผลไม้ในตัวเลือกใดแตกต่างจากตัวเลือกอื่น

จริงแล้วเนื้อของผลไม้ที่แตกต่างจากตัวเลือกอื่นนั่นก็คือฝรั่ง
เอาล่ะทำไปได้แล้วนะลูกหนึ่งข้อ

ครอบครัวของคุณยายหมวยนะครับจากจังหวัดกาญจนบุรี
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
และได้กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชม
จากเรื่องบ้านของเราครับ

หนูอยากแบ่งเบาภาระทุกอย่างให้กับยาย
ช่วยยายทำงานให้มากที่สุด
หนูรักยายหนูสงสารยายที่ยายต้องหาเงิน
มาเลี้ยงดูพวกหนูทั้งห้าคน

ตัวเลือกใดไม่ใช่ความดีที่มาร์ค
เขียนไว้ในกระดาษรูปหัวใจแผ่นนี้

ถูก
ที่น้องมาร์คไม่ได้เขียนเอาไว้ในแผ่นนี้นั่นก็คือ
ช่วยยายขายของ

เฉลยข้อต่อไปเลยดีกว่านะครับ
จากเรื่องน้ำแข็งใสครับ
ที่ยายทนทำงานหนักก็เพราะจะได้เงินมาเลี้ยงหลาน
ยายอยากจะดูแลหลานทุกคนให้ดีที่สุด
และอีกอย่างก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาหลาน
เขาจะได้มีงานทำดีอนาคตข้างหน้า
เขาจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนยาย
โจทย์เรื่องนี้ก็คือทำน้ำแข็งใสจำนวนแปดถ้วย
ภายในเวลาสามนาที

ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้
ได้นะครับจะได้เงินหนึ่งหมื่นบาท
แล้วเราได้ลุ้นเงินแสนกลับบ้านในวันนี้นะฮะ

ได้ครับ

โอ๊ยยกมือ
ทำได้แล้วนะครับ สองข้อนะครับในตอนนี้
ครอบครัวของยายหมวยนะครับจากจังหวัดกาญจนบุรี
ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

แต่เหลืออีกหนึ่งข้อสุดท้ายเนี่ย
สามารถลุ้นเงินแสนได้ครับ

วัดศรีโลหะราชบำรุงครับ
โรหะ

แล้วว่างหนูก็จะไปรับจ้างทำงานที่วัด

ผมก็จะไปหากับข้าวที่วัด

หลวงพ่อนาฏมีอายุสิริรวมเท่าไหร่

ปีห้าเดือนสิบเจ็ดวัน

ซึ่งเป็นคำตอบที่

สวัสดีครับ
ผิด

เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพัน
มีอายุสิริรวมนะครับ
ปีเจ็ดเดือนสิบเก้าวัน

ครอบครัวของคุณยายนะครับ
ได้สิทธิ์เลือกกุญแจสองดอก
จะส่งใครขึ้นมาเลือกกุญแจต่อชีวิตครับ

เลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจแต่ละดอกนั้นมีเวลาทั้งสิ้น

สองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที

ตื่นเต้นไหมลูกเต้นครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังตู้
โบนัสนะครับจะมีเงินรางวัลอยู่เท่าไหร่
ผมจะเลือกเปิดจากตู้ที่สี่ก่อนครับว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ อีกหนึ่งตู้ที่เหลือนะครับ
ก็คือตู้ที่หนึ่งจะดูว่าในตู้ที่หนึ่งนี้
จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่ง
ดีใจกันไปตามตามกันนะครับมาดูตู้ที่เหลือครับ
มาดูเฉลยไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมครับตู้ที่สองนะครับคือ

อีกหนึ่งตู้ที่เหลือครับคือตู้ที่สามนะครับ
วันนี้ครอบครัวของคุณยายหมวยนะครับ
จากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น

พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ยาย จะนำเงินนี้ไปต่อชีวิตตรงไหนก่อนครับ
เริ่มแรกก็ใช้หนี้เขาก่อนบ้าง
แล้วก็ทำหลังคาส่วนที่เหลือ
เก็บไว้หลานมั่งกินมั่ง

ก็ยังอุ่นใจเผื่อเจ็บไข้ได้ป่วยนะยายนะ

เพื่อให้ชีวิตเดินต่อไปได้

จะเป็นการเดินทางโดยลำพังคนเดียว
หรือเป็นการเดินทางไปพร้อมกับสัมภาระของชีวิตก็ตาม
ผมขอเป็นกำลังใจให้นักสู้ทุกคน
ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม

เราสู้เพื่อคนที่เรารัก
เหมือนกับคุณยายหมวยและหลานที่ต่างสู้เพื่อกันและกัน
ผมขอฝากครอบครัวของคุณยายหมวย
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนรายการเกมต่อชีวิตด้วยนะครับ
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้ครับ

และขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ
ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับยาย จ้ะ

ครองครับขอบคุณมากนะลูกนะเด็กด้วยครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ

ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

เราทำงานหามรุ่งหามค่ำอย่างนี้ค่ะ
แล้วเงินเราไม่มีเก็บเลย

เราไม่มีเงินที่ว่าจะซื้อลงให้เขาเลย

แคะข้าวนึ่งใส่ถุงถุงละหนึ่งก้อนจำนวนสี่สิบถุง
ภายในเวลาสามนาทีจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่น